ที่นครราชศรีมาเขาก็ฮือฮากันเพราะว่ามีเรื่องของร่างทรงนั่งบนกระด้งนะคะ
แล้วก็อมน้ำพ่นในงานพิธีไหว้สารปู่ตามะขามยักษ์อายุกว่าสามร้อยปี

เคยเห็นกันไหมดิฉันก็ไม่เคยเห็น ร่างทรงนั่งอยู่บนกระด้งอมน้ำพ่นแบบนี้กันเลยนะคะ
ที่เกิดขึ้นที่บ้านประสาทหมู่สิบเจ็ดตำบลทานประสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งเขาจัดงานพิธีไหว้สารปู่ตาใต้ต้นมะขามยักษ์อายุประมาณสามร้อยปี
ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะชาวบ้านเนี่ยเขาก็นำเอาอาหารคาวหวานมาประกอบพิธี
แล้วก็มีร่างทรงที่มาประกอบพิธีไหว้สารปู่ตาเจ้าบ้านปีนี้ร่างทรงเป็นผู้ชาย
ประกอบพิธีเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะคืออมน้ำพ่นนั่งแสดงอิทธิฤทธิ์ที่ไหน
อยู่ในกระด้งนะคะโดยทำนายดวงชะตาหมู่บ้านทำนายว่าปีนี้เนี่ย
ปู่ย่าตายายจะมาเอาชีวิตคนในหมู่บ้านไปอยู่ด้วยห้าคนเป็นผู้สูงอายุ
ชาวบ้านเขาก็นำอาหารเครื่องเส้นไหว้ต่างมาไหว้ปู่ตาเจ้าบ้าน
แล้วก็ให้ร่างทรงกินตามความเชื่อจะได้ไม่มีการมาเอาชีวิตคนในหมู่บ้านไปค่ะ
สำหรับหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มีความสำคัญทางโบราณคดีนะคะ
เพราะว่าสำนักศิลปากรที่สิบนครราชศรีมา
เคยขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณจำนวนมากอายุนับพันปี
แล้วก็เลยเปิดให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางโบราณคดีด้วย
อีกทั้งยังมีต้นมะขามยักษ์ขนาดใหญ่เนี่ยค่ะตั้งอยู่ใจกลางหมู่บ้านเลย
ชาวบ้านเขาก็เลยมาสร้างสารปู่ตาเจ้าบ้านไว้ใต้ต้นมะขามยักษ์
และก็จะประกอบพิธีไหว้สารปูตาเจ้าบ้านกันเป็นประจำทุกปีค่ะ